กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เปิดสี่มาตรการดินน้ำลมไฟในการคุมเข้มสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศนะคะ โดยจะมีการนำร่อง สิบเอ็ด จังหวัดรอบปริมณฑลค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดมาจากโรงงาน ซึ่งโรงงานเองบางทีก็มีระบบการบริหารจัดการที่ไม่ดีพอจนกระทั่งส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม
ชุมชนโดยรอบโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะล่าสุดนะคะได้มีการผนึกกำลังโรงงานอุตสาหกรรมภาคประชาชนและก็ชุมชนในการเดินหน้าภารกิจต่างๆโดยเฉพาะภารกิจอุตสาหกรรมรวมใจรักน้ำใสใส่ใจชุมชนในการฟื้นฟูคุณภาพน้ำในลำคลองรอบโรงงาน

แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างน้ำในลำคลองเนี่ยไปตรวจสอบดูซิว่ามีความเสี่ยง หรือว่าตรวจวัดคุณภาพน้ำต่างๆ เพื่อที่จะฟื้นฟูน้ำให้มีคุณภาพ และก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดด้วย ตลอดจนมีการจัดการเรื่องของการเก็บผักตบชวาการขุดลอกคลองต่างๆนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะนอกเหนือจากการเปิดมาตรการดินน้ำลมไฟสี่มาตรการนี้แล้ว การสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาน้ำในคลอง ตลอดจนการดูแลสิ่งแวดล้อม ก็ล้วนแต่ต้องเป็นสิ่ง
สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตสองฝั่งคลองด้วยนะคะ